เมื่อวานในช่วงเย็นประมาณเวลา สิบหกนาฬิกา
ตั้งโต๊ะแถลงเลยล่ะครับที่กองบัญชาการกองทัพไทย
ถนนแจ้งวัฒนะมีใครบ้างฮะ
มีพลโทนัทพลบุญงามเจ้ากรมข่าวทหาร
ในฐานะโฆษกองบัญชาการกองทัพไทย
พลตรีกระหนกพงศ์จันนวลพบโรงเรียนเตรียมทหาร
พันโทนบรุษทองสอนนายแพทย์นิติเวชโรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้า
แล้วก็พันเอกการุณสุริยะวงศา
ผอกองการแพทย์โรงเรียนเตรียมทหาร

โดยการตั้งโต๊ะแถลงนั้นนะครับ
ได้เปิดเผยว่าได้รับศพของน้องเมย์
มาผ่าชนะสูตรเมื่อวันที่สิบแปดตุลาคม
หลังการเสียชีวิตเมื่อวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม
ซึ่งผลชนะสูตรเพราะว่ามีกระดูกซี่โครงหักซี่ที่สี่
มีรอยช้ำที่หน้าอกขวาและชายโครงจริง
เกิดจากของแข็งไม่มีคมกระแทก
อาจเกิดจากการปั๊มหัวใจ

จึงมีความจำเป็นต้องเก็บอวัยวะบางชิ้นไปทำการตรวจ

แต่ยืนยันว่าจะคืนให้ทั้งหัวใจกระเพาะอาหาร
และสมองที่ถูกนำออกไป
รวมถึงชิ้นเนื้อตับไตบางส่วน
ฟังเสียงของทางแพทย์พระมงกุฎเกล้านะครับ
สิ่งที่ทางสถาบันพยาธิวิทยาทางทางแพทย์ทางผมเก็บไว้นะครับ
ก็คือสมองทั้งทั้งอันไว้เพื่อ fix ฟอร์มาลีน
หัวใจ และกระเพาะอาหารทั้งอัน
และอวัยวะ สุ่มตัวอย่างอวัยวะ
ไว้ทำ สไลด์เพื่อตรวจทางห้องปฏิบัติการนะครับ
ซึ่งซึ่งผมได้ออกรายงานชนะสูตร

ประมาณเกือบเกือบสองอาทิตย์นะครับผม
ก็ยังคงมีสิ่งที่น่าจะชี้โน้มเอียงไปทางด้าน

คือทางหมอของพระมงกุฎเขาก็บอกว่า
ยืนยันปฏิบัติตามขั้นตอนของทางโรงเรียน
และการรักษาพยาบาลนักเรียนนะครับ
ส่วนทางด้านของผู้บัญชาการโรงเรียนเตรียมทหาร
พลตรีกระหนกพงศ์จันนวลได้ออกมาแถลงลำดับเหตุการณ์

ตอนเช้ายังพบว่านักเรียนมีอาการปกติดี
จนกระทั่งเกิดอาการเป็นลมล้มลงขณะฝึกในตอนเช้า

และตอนเที่ยงก็ทานข้าวได้ตามปกติครับ
ก่อนที่ในช่วงบ่ายจะล้มลงไปอีกครั้ง
ซึ่งครั้งนี้พบว่าหัวใจเต้นอ่อน
จึงนำตัวส่งโรงพยาบาลจปร.
เพื่อให้แพทย์ช่วยกันปฐมพยาบาลเบื้องต้น

แจ้งให้ครอบครัวมาดูอาการ
สุดท้ายก็เสียชีวิตในช่วงค่ำ

ยืนยันว่าทางโรงเรียนมีกฎระเบียบชัดเจน

สำหรับนักเรียนและเหตุการณ์ในครั้งนี้

หรือการฝึกซ้อมอย่างแน่นอน
ผู้สื่อข่าวถามว่ามีการซ่อมไหมท่าน

อย่าใช้คำว่าซ้อมอย่าใช้คำว่าซ่อม

เขาเรียกว่าทำรงวินัยเป็นศัพท์ทางทหาร
ถือว่าเป็นการทำตามขั้นตอน
ยืนยันไม่มีการซ้อมอย่างเด็ดขาดนะครับ
ค่ะแต่ว่าสิ่งที่พี่สาวเปิดเผยออกมา

เกี่ยวกับเรื่องของถูกรุ่นพี่ซ่อมในห้องซาวน่า
ให้เอาขาเกี่ยวบาบาเหล็กแล้วก็ห้อยหัวลงมา

ก็มีการบอกว่าแสดงความเสียใจ

การสูญเสียทรัพยากรอันมีค่าของกองทัพนะครับ
ค่ะ ส่วนนายกรัฐมนตรี
เป็นหนึ่งในทหารในทหารคนสำคัญของชาติในตอนนี้

เขาเรียกน้องเมย์ว่าเป็นทหารรุ่นหลานแล้ว
ใช่ค่ะได้กล่าวแสดงความเสียใจอย่างแรก
นายกรัฐมนตรีกล่าวแสดงความเสียใจต่อครอบครัว
ของนักเรียนเตรียมทหารพักขพงศ์นะคะ
เพราะถือว่าเป็นรุ่นน้อง
รุ่นน้องหมายถึงการที่เรียนโรงเรียนเดียวกัน

ทั้งนี้หากครอบครัวยังคงสงสัยการชนะสูตร

ทั้งสองโรงพยาบาลควรนำเอาผลการชนะสูตรมาเปิดเผย
เพื่อให้หายในข้อสงสัยนี้

การที่จะเป็นนักเรียนเตรียมทหาร
ทุกคนต้องได้รับการทดสอบสมรรถภาพทางร่างกาย
ว่าเป็นผู้ที่มีสุขภาพแข็งแรง
หรือไม่ถึงจะเข้าเรียนได้ตั้งแต่แรกเลย

ถึงจะได้เป็นนักเรียนเตรียมทหารนะคะ
แต่นักเรียนเตรียมทหารคนนี้

นายกรัฐมนตรีบอกว่าตรวจสอบข้อมูลไปเหมือนกันนะคะ
เบื้องต้นพบว่ามีสุขภาพที่ไม่แข็งแรงนัก

เพราะว่าไปพบประวัติการเข้าห้องพยาบาล
เข้าห้องพยาบาลบ่อยเหมือนกันนะคะ
อยากจะให้ผู้มีส่วนเกี่ยวข้องเข้าไปตรวจสอบ
หากพิสูจน์แล้วว่าเป็นการเสียชีวิตที่ผิดธรรมชาติ

ต้องดำเนินการตามกฎหมายต่อไปค่ะ
ฟังเสียงนายกค่ะ เท่าที่ทราบขณะนี้ก็คือเขาตาย
เขาเสียชีวิตเฉียบพลันนะด้วยหัวใจล้มเหลวผมเสียใจนะครับ น้องผม รุ่นหลานผมก็ไม่อยากให้เสียใจทั้งสิ้นนะผมเข้าไปผมก็ แต่ผมก็สงสัยเหมือนกันนะเอ๊ะเขา เข้าไปเนี่ย
ทุกคนที่เข้าไปได้มันน่าจะแข็งแรงนะแต่ปรากฏว่า ผมยังไม่รู้นะรายละเอียดเพียงแต่ผมทราบแต่เพียงว่า
เด็กคนนี้เขาเขาเขาป่วยบ่อยนะไม่มีใครอยากให้ใครตายเสียชีวิตหรอกครับ ใครถ้ามันนอกเหนือจากการตายธรรมชาติก็ต้องลงโทษ

เรื่องนี้ให้ไปถามรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม

ก็ตอบพลเอกประวิทย์วงสุวรรณอย่างแรกเหมือนกันเลย
ที่เสียชีวิตและระบุนะคะ
บอกว่าแพทย์นำหัวใจและปอดของนักเรียนเตรียมทหาร
ไปตรวจซึ่งเป็นการยืนยันเหมือนแพทย์ของโรงพยาบาลพระมงกุฎ
ก็คือนำไปตรวจเท่านั้นไม่ได้เอาไปทิ้งไว้ที่ไหน
หรือว่าเอาไปทำอย่างอื่นที่ไม่ดีนะคะ
แล้วก็พบว่าเสียชีวิตแบบเฉียบพลัน
คือเป็นการระบุที่ตรงกับทหารที่แถลงนะคะ
และยังได้รับการชี้แจงจากผู้บัญชาการทหารสูงสุดว่า
การเสียชีวิตไม่ได้เกิดจากการถูกลงโทษของรุ่นพี่
ที่อยู่ในโรงเรียนเดียวกันค่ะ